คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการปะทะอารมณ์กัน
ระหว่างการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กับประชาชน
คือมีคลิปแชร์ในโลกโซเชียลว่า
ผู้ชายคนนึงเขาขี่รถไปตามถนน

ทีนี้พอเจอด่านตรวจก็เจอเรื่องข้อหาไม่ใส่หมวกกันน็อก
มีเรื่องของการเขียนใบสั่งมีการยึดทะเบียนรถ
เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาคุยกันค่ะ
คุณผู้ชมคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงต้องถามก่อน
ด่านตรวจแอลกอฮอล์แล้วตรวจหมวกกันน็อก
ในมุมมองคุณผู้ชมคุณผู้ชมมองว่า

สามารถทำได้หรือไม่ส่งข้อความมาบอกกันทางไลน์ได้นะคะ
คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก คนหนึ่งเขาโพสต์

ก็ระบุข้อความอันนี้ที่เขาระบุในโพสต์นะบอกว่า
แค่ไม่ใส่หมวกกันน็อกต้องอายัดทะเบียนรถเลยเหรอ
เรื่องมีอยู่ว่าผู้ชายในคลิปไปซื้อเครื่องนอน
หมอนข้างหมอนหนุนผ้าปูที่นอนที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านพระขนง
ทีนี้ขากลับมาเจอด่านเป็นด่านตรวจของสนพระขนง

แล้วก็ผู้ชายในคลิปก็บอกว่าตำรวจแจ้งข้อหาเขาว่าเขาไม่ใส่หมวกกันน็อก
รีบออกใบสั่งให้เลยไม่มีความเห็นอกเห็นใจประชาชนเลย
ทั้งที่ตอนนั้นสี่ทุ่มกว่าแล้วมากวดขันวินัยจราจร
สังคมอยู่ยากจริงเพราะว่าตำรวจอยากได้เงินเป็นหลัก
อันนี้ดิฉันอ่านตามโพสต์ไม่ได้เติมเองเลยนะคะ ค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีเนี่ยก็ไปเลย
ไปพบกับตำรวจจราจรที่สถานีตำรวจนครบาลพระขนง
สอบถามเรื่องนี้จากดาบตำรวจประยุทธ์ศรีวิเศษ
ก็เปิดเผยนะคะบอกว่าตอนสักประมาณสี่ทุ่มเนี่ย
นายสยามสังสัญชาติขี่รถจักรยานยนต์
โดยที่ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกก็เลยเรียกจอด
พร้อมกับมีการแจ้งข้อหาขับรถโดยไม่สวมหมวกนิรภัย
แต่ว่านายสยามสวนกลับมาบอกว่า
อ้าวตรงนี้เป็นจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์
แล้วมาจับคนไม่สวมหมวกกันน็อกทำไม
แล้วทำไมถึงไม่ว่ากล่าวตักเตือนก่อน
ตำรวจเขาก็บอกแล้วก็อธิบายสาเหตุ
ให้กับทีมข่าวฟังเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยนะคะ คือเขาโวยวายกับผมเขาพยายาม จะบอกว่านี่เป็น ด่านนะครับ ด่าน ด่านตรวจแอลกอฮอล์วัดแอลกอฮอล์อะไรคือซึ่งตามกฎหมายจริงนะตำรวจถ้าเจอความผิดซึ่งหน้าใช่ไหมครับอย่างเขาเนี่ยไม่สวมหมวกกันน็อกนิรภัยนะครับ
สามารถที่จะเปรียบเทียบปรับได้เลยนะครับออกใบสั่งให้
แล้วก็เก็บใบขับขี่ของเขานำมาที่สนภายในแปดชั่วโมงนะครับ
ส่งใบขับขี่ภายในแปดชั่วโมง
ถ้าเขาไม่ทำตามที่ว่านั้นถึงจะส่งเรื่องไปที่ขนส่งนะครับ
ก็พูดชัดเจนนะฮะ ถ้าเจอความผิดซึ่งหน้าสามารถจับได้ ใช่
เพราะว่าเหตุการณ์นี้คือไม่ใส่หมวกกันน็อก
แต่ประเด็นที่นายสยามเขามีการบอกบอกว่า
แค่โดนข้อหาไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยทำไมทำไมถึงจะต้องยึดทะเบียนด้วย
ตำรวจอธิบายเรื่องนี้ยังไงเอาฟังค่ะ
กรณีที่อยู่ในใบสั่งของพนักงานสอบสวน
ที่เขียนว่าอายัดทะเบียนนะครับ
ยึดทะเบียนรถคุณหรือว่าอะไรนะครับ
ส่วนนี้มันเป็นของส่วนของขนส่ง
ที่ว่าคุณไม่ทำตามกฎหมายไม่ทำตามระเบียบ
ภายในเจ็ดวันถ้าคุณไม่ชำระ
แล้ว ทางเจ้าที่ตำรวจที่เป็นฝ่ายธุรการของสนพระขนงเนี่ย
จะทำเรื่องตรงนี้ไปถึงขนส่งนะครับ
แล้วก็ทำการอายัดทะเบียนรถคุณ
คือให้ให้พี่น้องประชาชนทั่วไปรับทราบทั่วกันนะครับ

ใช่คือเข้าใจว่าเขียนในใบสั่งว่าอายัดทะเบียนแล้วคือจะยึดเลยตอนนั้น
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าคุณโดนใบสั่งแบบนี้
และถ้าคุณไม่จ่ายค่าปรับตามกำหนดที่เขาระบุ

สามารถส่งเรื่องไปที่กรมขนส่งได้เพื่ออายัดทะเบียนคุณ
ซึ่งคุณก็จะไม่สามารถใช้รถคันดังกล่าวได้
กว่าจะไปจ่ายเงินแล้วก็ไปต่อทะเบียน
ค่ะ อันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยดาบตำรวจประยุทธ์ศรีวิเศษ
อธิบายให้ฟังชัดเจนนะคะกับผู้สื่อข่าวสายตรวจโซเชียล
ทีนี้ด้านพันธุ์ตำรวจโทสิริราชรักษารองผู้กำกับการจราจรตำรวจนครบาลพระโขนง
จากเหตุการณ์นี้ก็กำชับให้ตำรวจจราจรอดทนอดกลั้น
ใจเย็นรวมถึงปฏิบัติกับผู้ที่กระทำผิดด้วยความสุภาพ

อาจจะเกิดความไม่พอใจ
จนเกิดการกระทบกระทั่งกันได้นะคะ

ส่วนใหญ่เขาก็แสดงความคิดเห็นกันนะบอกว่าอ้าว
กฎหมายก็มีไว้ให้ใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งในการขับขี่

มันไม่ได้มีกำหนดว่าสี่ทุ่มแล้วจะไม่กวดขัน
แต่เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่เอง
แล้วโซเชียลก็บอกว่าดูสิพอโดนจับแบบนี้

พอโดนจับก็เลยไปอ้างเรื่องราวอื่น

บางทีพูดอะไรทำอะไรไปถ่ายคลิปไป